ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าอย่าทำเลย
เพราะว่าอันตรายมากจริงมีคนที่เห็นภาพนี้ก็ไม่สบายใจนะคะ
เพราะว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งลักไก่ขึ้นทางด่วนกาญจนาพิเศษค่ะ
พอภาพนี้เผยแพร่ออกไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว

ทางด่วนเราก็จะไม่เห็นภาพนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแอบขึ้นทางด่วนแล้วขึ้นไปแล้ววิ่งขวาด้วยนะ
สุดจริง สุดมากค่ะคือคนก็งงอะมาได้ยังไง
ทางด่วนกาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์แล้วแล้วไม่ได้ขับช้า
ก็เร็วพอสมควรเขาเลยอยู่ขวามั้งนะคะ
แต่ว่าคนเห็นทุกคนก็เอกใจว่า
ทางด่วนนะมาได้ยังไงนะคะเออหรือว่าวันหยุดเขาให้รถเล็กขึ้นมา
ในออนไลน์นี่วิจารณ์กันสนั่นเลยนะคะว่าไม่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
กังวลว่าจะเกิดอันตรายขึ้นทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่การทางพิเศษค่ะ
ก็พบว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะฉวยโอกาสช่วงวันหยุดนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้คือเขาก็จะให้ใช้ทางด่วนฟรีใช่ไหม สามสิบ ธันวาถึงสี่มกราปีหน้า ครับ
ก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำด่าน ผู้ก่อเหตุน่าจะขึ้นนะคะที่ศรีนครินทร์เวลาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ
แล้วก็ไปลงที่สุขสวัสดิ์เบื้องต้นไปตรวจสอบป้ายทะเบียนก็ไม่พบนะคะ
ไม่มีหมายเลขคาดว่าน่าจะเป็นทะเบียนปลอมก็ยังตามตัวอยู่นะคุณนัทพงศ์
ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้นะคะขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้
แต่ที่แน่เนี่ยถ้าภาพนี้เนี่ยนะคะก็คือมีความผิดแน่จะต้องถูกปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ
เพราะว่าก็จะผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งสามเก้า ค่ะ